คืนวันนั้นมันมีงานหมอลำที่บ้านสบายใช่ไหมหมู่สอง

งานหมอลำเล็กเล็กหมู่บ้านหมู่บ้านเล็กอ่า
พาไปทำแผนเนี่ย ถ้าตำรวจไม่กันไว้ก็ตายไหมแม่ ใช่ค่ะ

ไปดูไปดูหมอลำที่บ้านสบาย มีเรื่องกันคอมเมนต์กันอะไรยังไงก็ไม่รู้ จ้ะ
ขี่มอเตอร์ไซค์ไล่กัน ค่ะใช่ค่ะ ไอ้สามคนนี้ มากลับมาถึงหมู่บ้านตัวเองเนี่ยจอดรถหน้าบ้านหลังนี้กระโดดเข้าบ้านหลังนี้
เพื่อจะหนีไอ้สองคนนี้ที่ไล่มา แล้วพอเข้าบ้านหลังนี้มันก็พานกระโดดหนีอะไรไปต่อ กำแพงมันก็ไม่ได้สูงมากอย่างเงี้ยหรอ ใช่ กำแพงครับ กำแพงไม่สูงค่ะแค่นี้สองคนนั้นก็จะออกไปกำแพงออกไปข้างหลังบ้านแต่ว่าน้องโอ๊ตเขาจะเป็นคน ได้ไป เข้าในห้อง โอ๊ตโอ๊ตเนี่ยจะวิ่งเข้าไป แต่มีคนหนึ่งโอ๊ต
ในห้องที่นอนอะ วิ่งเข้าไปในห้องนอนของตัวบ้าน ในห้องนอนเจ้าของบ้านคือน้า
ซึ่งปกติ น้องโมเนี่ยเขาจะอยู่บ้านคุณพ่อคุณแม่
แต่คืนนั้นเนี่ยเขาขอมานั่งเล่นที่บ้านนะ
วันหรือไม่ก็วันเว้นวันก็มี
ก็มานั่งเล่นกับเพื่อน อะไรพวกเนี้ยนะฮะ มานั่งเล่น
จังหวะนั้นเนี่ยน้าสาวกับโมก็หนีหนีไอ้คู่เนี้ย
เพราะเห็นมันวิ่งไล่กันเข้ามาเนี่ยหนีเข้าไปหลบในห้องเหมือนกัน
มันเปิดประตูผลักเข้าไปในห้อง แล้วมันกระโดดหนีไปต่อ
ปลื้มเข้าไปเนี่ยเจอน้องโม
น้องโมพยายามยกมือบอกไม่ใช่ผมไม่ใช่ผมผมไม่เกี่ยวผมไม่เกี่ยว
มันไม่ฟังมันชักมีดมาแทงน้องโมเลย ค่ะ ใช่ค่ะ ใช่ครับ
แล้วมันก็พากันหลบหนีไป น้องโม เสียชีวิต ค่ะ เสียชีวิตค่ะ
สองคนนี้หนีกลับมาบ้านตัวเองเพิ่งจับได้เมื่อวันจันทร์นะ
พฤศจิกายน ไอ้สามคนนี้ก็ ใช่ค่ะ
มันก็กระโดดหนีกันไป ใช่ก็คือหนุ่มกับบิ๊กก็ข้ามรั้วออกไป
แต่โอ๊ตเห็นว่าไฟเปิดอยู่ก็เลยจะผลักเข้าไป
ก็คนร้ายก็วิ่งเข้าไปแล้วก็ตามโอ๊ตอะ
แกว่งมีดจะแทงแต่โอ๊ตก็ประตูยังเปิดอยู่ก็ใช้ความเร็ววิ่งออกมา
หันไปอีกทีเจอน้องโมอยู่น้องโมก็บอกว่า
ผมไม่เกี่ยว อ้ายผมบ่เกี่ยวผมบ่เกี่ยวเป็นภาษาอีสานว่าอ้าย
พี่ผมไม่เกี่ยวนะผมไม่เกี่ยวเขาก็ไม่ฟังเลยค่ะ
แล้วคิดว่าหลานเนี่ยก็ไม่ได้จะป้องกันตัวอยู่แล้ว
คิดว่าเขาไม่น่าจะแทงเขาเพราะว่าเพราะว่าคิดว่าตัวเองบริสุทธิ์ใจอย่างนี้ค่ะ
บ้านของน้าเป็นคุณน้าอีกคนนึงนะฮะ ใช่
บ้านบ้านใกล้คุณพ่อคุณแม่แต่ว่าคุณน้าวาสนาเนี่ยคือคนที่โพสต์เรื่องราว ของของหลานชายเพราะคดีมันไม่คืบ
ใช่ค่ะลงไปบ้านวันแรกเราก็ไปตามเรื่องที่สอนอเลยไปขอดูว่าความคืบหน้าเป็นยังไง
ก็ไปได้คลิปนั้นมาค่ะที่คนร้ายตำรวจว่าภาพนี้ชัดสุดนะคุณนะ
คุณน้าขอได้ไหมตอนแรกตำรวจว่าเฮ้ยให้ได้หรือเปล่าตอนแรกก็จะไม่ให้ทีนี้
เขาบอกไม่เป็นไรได้อยู่จะได้ช่วยกันตามหาอะไรอย่างเงี้ยก็เอามาตั้งแต่วันนั้นจะโพสต์ตั้งแต่วันนั้น
แต่ว่าเขาก็บอกว่าผู้ใหญ่บ้านอะไรเขาบอกให้เจ้าหน้าที่เขาทำงานได้เต็มที่ก่อน
คุณน้าก็เลยยังไม่โพสต์ ใช่ค่ะคลิปนี้ค่ะได้ก็ได้จากตำรวจมานะคะ นี่ใช่ไหมคุณน้า คลิปนี้ใช่ไหม
อันนี้คือปลื้มกับน้องชายมัน ตอนที่แทงน้องโมแล้วแล้วก็หนีออกมาจากบ้านใช่ค่ะ
แต่น้ำมันมันหมดเหรอ น้ำมันหมด ใช่คาดว่าน้ำมันจะหมด
อันนี้เลยไอ้คนหลังนี่คือคือน้องหรือไอ้ปลื้มเนี่ย ปลื้มคนเข็นมอไซค์ น้อง ไอ้ปลื้มเข็นรถ น้องค่ะ
อันนี้น้องชายวัยสิบห้า คือถ้าเห็นอย่างนั้นรู้ไหมว่าคือใครอะไรยังไง
ถ้าคนที่รู้จักเขาก็ต้องรู้เห็นแค่ท่าเดินแต่ว่าเราเนี่ยไม่รู้จักหรอกค่ะ
แต่ว่าเราคิดว่าเขาผ่านไปบ้านสบายเนี่ยไปหาน้ำมันเติมน้ำมันอะไรก็แล้วแต่เนี่ย
ถ้าคนที่รู้จักก็ต้องรู้เพราะว่าถ้าเดินก็ชัดอย่างนี้ค่ะ
แต่ว่าเรากลับไปจนทำงานพิธีทางศาสนาเสร็จกลับมาก็คือยังเงียบอยู่
ก็เลยร้อนใจก็เลยโพสต์เฟซบุ๊คให้เขาช่วยตามหาแจ้งเบาะแสค่ะ
แล้วก็ตั้งรางวัลนำจับเอง อ่าตั้งไว้เท่าไหร่หนึ่งหมื่นหนึ่งหมื่นบาท
ใครแจ้งเบาะแสได้ นะฮะแต่ว่าตำรวจก็ไปตามจับมาให้ ใช่ค่ะ
หลังจากที่โพสต์ไปกี่วันนะคุณนะ ก็สองวันสามวันประมาณนี้ก็จับได้
โพสต์วันศุกร์เนอะก็จับได้วันจันทร์
เมื่อวานตำรวจพาไปทำแผนเนี่ยพาไปเฉพาะ ไอ้ปลื้มนะฮะอายุยี่สิบสี่นะ น้องอายุสิบห้าก็ตามกฎหมายเด็กเยาวชนก็ไม่ได้พาไปทำแผน
นะฮะ ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมเปิดปากกับภาคภูมินะครับ แล้วก็อย่าลืมนะครับ เรามาเปิดปากเปิดความจริงกันทุกวันจันทร์ถึงวันศุกร์นะครับ และที่สำคัญก็คือกดติดตามทุกช่องทางออนไลน์ของไทยรัฐทีวีนะครับ แล้วก็ชมสดที่นี่ครับไทยรัฐทีวีช่อง สามสิบสอง ครับ